แล้วพ่อให้เปิดผ้าม่านกั้น ผ้าม่านกั้น
เรือนขวัญทำดีค่ะเพราะว่า เปิดแน่นอน จะไปไหนกัน
ระเบียบวาธศิลป์เปิดวิกหนึ่งตุลาคม
นี่พี่แจ๊กกะรีนได้รับการยืนยันจากพ่อเอ๊กับเต้ายองเลยนะคะ
ไปเจอตัวเป็นมาต้องบอกว่าเต้ายองออร่ามาเต็มมากนี่
สร้างเสื้อผ้าหน้าผมตัดใหม่หมดเลยแท็ก
แล้วที่สำคัญค่ะเพิ่งทำพิธีบวงสวงไปบวงสวงใหญ่เลย
สิบห้ากันยาที่ผ่านมากับคณะหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยแหละค่ะ
กับบอสบอยเนี่ยก็ไปด้วยค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าคิวงานตอนนี้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นวันสำคัญวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย
เจ้าภาพจองยาวเหยียดเต็มจนถึงมิถุนายนปีหน้าเลย
เรียกว่าจัดเต็มอลังการงานสร้างมาก
ไม่เชื่อไปฟังพ่อเอ๊กับเต้ายองหน่อยจ้า ปีนี้แบบว่าประหยัดประหยัดแน่มันยังไม่ได้ถึงสิบล้าน แต่ว่าก็เกินเครื่องไปแล้ว ทุกมือนี่ก็แบบว่ายอมยอมไว้แต่เข้ามายอมยอม
มันก็หนักอยู่ คือมันเป็นการ แข่งขันก็ว่าได้เนาะแข่งขันการตลาดกัน เพราะว่าวงใดเพิ่นก็ลงทุนลงทุนถ้าหากว่าเฮาบ่ลงทุนเฮาก็ต้องตกเทรนด์คิวยาวไปถึงมิถุนา
หมายหมายถึงว่าแม่นหกหกหกหกเนาะ คือ
คือแต่ว่าวันสำคัญศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย

ก็เป็นรถไฟด้วยค่ะเทรนด์ก็คือแบบแฟชั่นค่ะ

เต้ายองพูดหน่อยลูกเต้ายองบอกว่า
พี่ผมเตรียมชุดไว้สิบชุดแล้ว

ก็ถามว่าเต้ายองแล้วเอวเจ้าล่ะจ๊ะ

มีแต่งหญิงไหมนี่ชุดนี่ชุดนี่ชุดคุณผู้ชม
บอกว่าเดี๋ยวผมจะเด้งยิ่งกว่าทอนาโดเลยพี่
ร้อยเท่าจัดไปเอาไปฟังเต้ายองหน่อยจ้า
ชุดปีนี้จะเป็นโชว์หน้าอก

ก็ถ้าเป็นชุดแดนก็สิบกว่าชุดครับ

ตื่นเต้นกว่าปีที่โควิดครับผม
เพราะว่าเราเฮ็ดเฮ็ดหยังใหม่ทุกอย่างเลยอะครับ
ซ้อมเห็นบอกว่าซ้อมร้องเพลงนำ

คันเด้งนี่แบบเต็มที่แม่นบ่ค่ะ

จากแบบกี่เท่ากว่าเดิมนั้นค่ะร้อยเท่า จากแต่ปีปีก่อนก็ประมาณห้าครับ ปีนี้
มันอยู่กับที่มันไปได้แบบคล่องแคล่วแล้ว
จาก ห้าจี จะไปฮอตร้อยแล้วนะ ร้อยจีนะคะก็ถามว่าเอลเค

ผมก็เด้งได้อย่างนี้ แต่ชุดเขาสวยนะ
แต่อีกอย่างหนึ่งอยากรู้ว่าจะมีแบบเซอร์ไพรส์แต่งหญิงหรือเปล่า

เพราะว่ารอบนี้มีเพลงใหม่มีอะไรใหม่เต็มไปหมด
แล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวบันเทิงไทยรัฐตามไปทำข่าวแน่นอนวันที่หนึ่งเนี่ยค่ะ

โอ้ยแพงแห้งค่ะคุณผู้ชม